ยังอยู่ที่เรื่องของน้ำท่วมครับไปต่อที่พัทธลุงนะครับ
ตอนนี้ที่พัทธลุงนั้นหลายพื้นที่เริ่มคลี่คลายเพราะว่าฝนนั้นหยุดตกลงไปบ้างแล้วครับ
แต่ว่าตอนนี้ยังคงมีน้ำสะสมอยู่แต่ว่าน้อยลงจากช่วงที่ผ่านมา
ติดตามพร้อมกันกับคุณวัชรีดวงสายรายงานมาจากพัทธลุงครับ
สถานการณ์น้ำในจังหวัดพัทลุงขณะนี้เริ่มคลี่คลายแล้วนะคะ
ขณะที่ทางจังหวัดได้สรุปตัวเลขเบื้องต้นค่ะมีผู้ที่เดือดร้อนจากเหตุน้ำท่วม
จำนวนกว่า สามหมื่น หลังคาเรือน และมีพื้นที่ทางการเกษตรเสียหายกว่า สองแสน ไร่ค่ะ
สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดพัทลุงเริ่มคลี่คลายหลังฝนหยุดตกในหลายพื้นที่
ทำให้ปริมาณน้ำสะสมเริ่มลดน้อยลงอย่างต่อเนื่อง โดยพื้นที่ตอนบนและตอนกลางเริ่มเข้าสู่ภาวะปกติ
ส่วนพื้นที่ตอนล่างอำเภอเขาชัยสนและอำเภอปากพยูนน้ำยังทรงตัวเนื่องจากน้ำทะเลหนุนค่ะ
วันนี้ระดับน้ำลดลงอย่างต่อเนื่องหลังจากเมื่อวานต้องใช้เรือสัญจรเข้าออกหมู่บ้าน
ค่ะ ลบ ลึกไปประมาณเมตรห้าสิบครับตรงนี้เนี่ยก็คือลดลงไปประมาณเมตรหนึ่งเลย ประมาณห้าสิบเซนเลย ทุกปีครับ
ในรอบกี่ปีได้คะ ในรอบ เป็นสิบสิบปีเลยเลย นายประนอมบอกต่อว่าครั้งนี้น้ำท่วมวิกฤตสุดในรอบสิบปี
เพราะส่วนใหญ่น้ำมาเร็วไปเร็ว
แต่ครั้งนี้มีฝนตกติดต่อกันหลายวัน
ทำให้น้ำระบายไม่ทัน
เช่นเดียวกับพื้นที่หมู่สิบบ้านเขาจิงโจ้

แต่ถนนภายในซอยบางแห่งรถยังไม่สามารถสัญจรได้
เนื่องจากน้ำท่วมขังนานร่วม สี่ถึงห้า วัน
ประกอบกับบริเวณดังกล่าวเป็นพื้นที่ลุ่มค่ะ
ก็เริ่มท่วมมา ประมาณเราเออสามสี่วันแล้วที่ที่ท่วมที่รถผ่านไม่ได้อยู่ รถวิ่งผ่านไม่ได้เลยสัก ตั้งเล็กวันวันเริ่มน้ำผ่านนี่รถก็จะไม่ได้วิ่งเลยสามสี่วันแล้ว เรือ หลวงนี้ตามนี้เรือ
เรือก็ล่วงก็เออเตะตะบันอย่ากั้นก็หมายตรงดำลำน้ำกรีใกล้ลงแล้ว
นี่ช่วงนี้ไม่เป็นปัญหาแต่ได้เลยถ้าน้ำอยู่ระบบนี้
จากการสำรวจประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมมี สิบเอ็ด อำเภอ หกสิบสอง ตำบล ชาวบ้านเดือดร้อน
หลังคาเรือนจำนวนกว่า แปดหมื่นห้าพัน คน
พื้นที่การเกษตรนาข้าวสวนยางพารา
พืชไร่พืชผักเสียหายกว่า สองแสนสามหมื่น ไร่นะคะ
ด้านปศุสัตว์ค่ะโคสุกรและกระบือล้มตาย
และได้รับผลกระทบกว่า เจ็ดหมื่น ตัว

แปลงหญ้าที่ใช้เลี้ยงโคนมโคเนื้อและกระบือของเกษตรกร
ได้รับความเสียหายกว่า ห้าพัน ไร่
และมีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์น้ำท่วมแล้วจำนวนสองคน
และสูญหายกับกระแสน้ำอีกหนึ่งคนค่ะ
ขณะที่ทางจังหวัดได้มีการประกาศเตือนประชาชน
เคลื่อนย้ายของมีค่าไว้บนที่สูง
และให้เตรียมพร้อมรับสถานการณ์ตลอดเวลา
โดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงภัยดินโครนถล่มในจำนวน ยี่สิบเจ็ด หมู่บ้าน
ในอำเภอกงหราศรีบรรพตตะโหมดและอำเภอศรีนครินทร์ค่ะ
คาดว่าหากฝนหยุดตกประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะคะ
ในพื้นที่แห่งนี้ก็จะมีน้ำที่ลดลงแล้วก็เข้าสู่ภาวะปกติค่ะ
ขณะที่ชาวบ้านที่อาศัยในพื้นที่ลุ่มค่ะ
ก็ได้เตรียมพร้อมรับมวลน้ำก้อนที่สอง
ที่จะมีในวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนี้ค่ะ
วัชรีดวงใสข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากอำเภอเมืองพัทลุงค่ะ